คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้ที่เป็นพาดหัวข่าวแล้วครับ
จับแล้วมือแทงช่างแอร์ดับหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งนะครับ

คือไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะ
เดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้กันแต่มาดูเหตุนี้กันก่อน
เมื่อวานที่นครสวรรค์วุ่นเลยวุ่นเพราะอะไรฮะ
มีนักโทษแหกคุกออกมา สิบเอ็ด คน

กลางดึกช่วงเย็นเย็นนะฮะเจ้าหน้าที่โอ้โห
ต้องตามเลยครับตามจับกลุ่มตัว
กว่าจะรวบตัวมาได้ทั้งหมด สิบเอ็ด คนทำเอาเจ้าหน้าที่เหนื่อยเหมือนกัน
แต่ว่านักโทษบางคนที่แหกคุกออกไปเนี่ย

คือความผิดเล็กน้อยเกือบจะพ้นโทษแล้ว

ให้คุณผู้ชมไปฟังเหตุผลจากปากของเขานะฮะ
เราจะได้ออกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจะพ้นโทษอยู่แล้วไม่ใช่ ใช่ครับผม ตามเพื่อนมาครับ ตามเพื่อนรักเพื่อนเพื่อนหนีหมด คือคิดนานไหม ก็ มันแบบ วางแผนนานไหม

ห้องสี่ห้องไหนคิดห้องสี่ห้องสาม

ใช่ครับ พอพอออกมาได้นี่ก็แยก

เลยเหรอใช่ครับผมเพื่อนเพื่อนพามาว่างั้น

ตามเลยครับ ตามเลย
อย่าง มันยังไงอะ
ใช่
เราเราคิดถูกแล้วที่มอบตัว ผมมอบผมมอบแล้วครับ

คดีแค่ขับเสร็จเล็กน้อยไม่น่าหนี

ออกมาตั้งแต่

ครับผม ทุ่มกว่าครับ
คือดูแล้วยังไงก็ไม่รอด
โอ้โหนี่แหละฮะตามเพื่อนมาเพื่อนพามานะครับ
เพราะว่าผมอยู่ห้องสิบสามเพื่อนอยู่ห้องสิบสี่

ได้ยินว่าเพื่อนจะหนีผมก็จะมาด้วยนะครับ

ถามถึงโทษที่เองโดนโดนอะไรมา

เออนะครับเพราะว่าหลบหนีออกมาจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่นะครับ

หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวคลองโพ
ที่ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เจ้าหน้าที่สนที่กำลังไล่ล่านานกว่าสองชั่วโมง

หลบหนีออกมาประมาณสักหกโมงเย็นนะครับ
โอ้โหแต่ละคนหลบหนีแยกย้ายกันไป
ในพื้นที่ของตำบลนครสวรรค์ตกนี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องตามตัวให้เร็ว

จนสามารถติดตามตัวผู้หลบหนีล็อตแรกได้หกคนนะคุณนะนะคุณนะ
แต่ละคนที่หลบหนีออกมาจากเรือนจำเนี่ย

ก็เลยอาศัยในช่วงระหว่างที่ถูกกักตัวเพื่อคัดกรองโควิด
แล้วก็อยู่ในห้องรวมภายในเรือนจำเนี่ย
งัดฝ้าเพดานห้องจนทะลุ
ก่อนจะพากันแยกย้ายหลบหนีไปคนละทิศละทาง
ส่วนใหญ่หลายคนพูดเหตุผลเดียวกัน
คิดถึงคนในครอบครัวห่วงครอบครัวนะครับ
สุดท้ายแล้วนักโทษทั้ง สิบเอ็ด คนที่หลบหนี
ถูกจับกลุ่มได้ทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าตำรวจกระจายกำลังในการเร่งติดตามนักโทษ

บางคนหนีไปได้ไกล สามถึงสี่ กิโลเมตร

นี่คือรายชื่อของสิบเอ็ดนักโทษที่หลบหนี
เป็นคนไทยสิบคนเป็นชาวเมียนมาหนึ่งคนนะครับ
ส่วนใหญ่ก็มีความผิดในคดีอะไรบ้างล่ะคุณ
ยาเสพติดเยอะสุดนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเสพแล้วขับหรือว่าเมาแล้วขับ
รายถูกจับกลุ่มตัวถูกควบคุมตัวได้ครบแล้วนะครับ
ควบคุมตัวกลับมาคุมขัง
เรือนจันทร์เช่นเดิมแล้ว
ล่าสุดมีข้อมูลเพิ่มเติมจากรองอธิบดี
กรมราชธรรมนะครับนายวีรกิจหานปริพันธ์
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่านักโทษทั้งสิบเอ็ดคนที่หลบหนี
เป็นนักโทษใหม่ครับที่ต้องกักตัวตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ป้องกันไม่ให้เข้าไปแพร่ระบาดในเรือนจำ
ก็เลยต้องนำนักโทษไปกักตัวนอกเรือนจำ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กรมราชธรรมได้จัดเตรียมไว้
แต่ก็ต้องยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าว
ยังมีช่องโหวให้นักโทษหลบหนีออกไปได้
โดยเฉพาะฝ้าเพดานที่นักโทษวางแผนกัน
ในการเจาะทะลุฝ้าเพดานออกไปนะครับ
ทีนี้ครับกรมราชธรรมบอกว่า
จะต้องเพิ่มมาตรการในการป้องกัน

คุณผู้ชมเราเหมือนได้ยินคำพูดนี้แล้วนะ
เพราะว่าบางทีนักโทษที่อยู่ในช่วงของการตรวจโควิด สิบเก้า
อยู่ในส่วนควบคุมชั่วคราว

คราวก่อนทั้งอธิบดีแล้วก็รองอธิบดีก็พูด
บอกว่าต้องระวังเรื่องของการควบคุมตัวนักโทษ
ในจุดที่มีการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า
หรือว่าจุดควบคุมตัวชั่วคราว
คราวนี้รองอธิบดีบอกว่าเดี๋ยวต้องหาทางแล้ว
ในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยนะครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่
ก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคโควิดนี่เอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่โครงสร้างเรือนจำ
ที่เพียบพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มากที่สุดแล้ว
ทางเรือนจำก็ได้รับงบประมาณมาในระดับหนึ่ง
ซึ่ง ก็ไม่คือพอประมาณ

สถานที่เดิมที่มีอยู่ซึ่งไม่ใช่เรือนจำ
ไม่ใช่เรือนจำเต็มร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย

ที่เป็นโครงสร้างป้องกันเพราะว่าเราต้องคิดอยู่เสมอว่า
ผู้ต้องขังที่จับมาเนี่ยก็คงต้องมีความคิดที่จะ

ซึ่งเขาก็เป็นเรื่องที่เขาเป็นสัญชาติยาน
เขาก็ศึกษาทุกวันจนกระทั่งเห็นช่อง
ช่องที่ว่าเป็นช่องเขาที่แคบมาก
ก็คือเห็นว่าจุดไหนที่เขาจะหลบหนีได้
ก็เขาพิจารณากันแล้วก็ร่วมมือกัน
ก็หาช่องทางที่หลบหนี
ซึ่งก็เป็นจุดโหวที่เรียกว่าเล็กมากน้อยมาก

มันเป็นจุดโวมันเป็นช่องโวของเรื่องสถานที่ด้วยนะ
ในการที่จะควบคุมชั่วคราวแบบนี้มันเกิดเหตุการณ์บ่อยครั้งนะครับ

เรื่องของงบประมาณที่มันมีจำกัด

อาจจะเป็นช่วงนี้ที่ทำชั่วคราวไงคะ
แต่ก็ต้องแก้ไขนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะ